ช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะหลายครอบครัวเหมือนกันก็พากันไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาเนาะ
ดาราก็เหมือนกันนะคะคุณแอฟทัศออนค่ะบ้านนี้น่ารักมากเลย
พาคุณแม่ของตัวเองแล้วก็น้องปีใหม่นะคะไปเที่ยวนี่เลยที่ญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคนที่ฟินนะคะก็หนีไม่พ้นน้องปีสุดน่ารักนี่แหละ
ซึ่งแว่วมาว่านะหลังจากกลับมาเริ่มลุยถ่ายละครกับต่อธนภพค่ะ
แม่แอฟก็แพลนพักผ่อนเมืองนอกก่อนกลับมาจัดวันเกิดให้ลูกสาวที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ
ทริปนี้ก็แฮปปี้พาคุณยายไปด้วยคุณแม่แอฟไปด้วยแล้วก็ปีใหม่ค่ะ
หนาวค่ะหนาวแล้วก็มันเป็นแบบความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ค่ะก็ปีใหม่ก็เลยสนุกเต็มที่
ส่วนละครเดี๋ยวกลับมาถ่ายเลยไหมคะหรือว่ายัง
ใกล้เริ่มแล้วค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก่อนปีใหม่ก็อาจจะมีบินอีกสักทริป
ก่อนก่อนปีใหม่แล้วก็ช่วงตรงกับปีใหม่ก็คงอยู่นี่ค่ะ
วันเกิดน้องพอดีเลย ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าวันเกิดปีใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่
มกราคมเลยนะคะ ก็ ฉลองปีใหม่ไปด้วยเลยมีความสุขทีเดียว ใช่ค่ะอะ